ตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์น้ำกันนะครับ
วันนี้ยังคงเป็นทั้งภาพหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐและเป็นพาดหัวด้วย
แก่งกระจานทะลักจมรีสอร์ทรอบสองน้ำล้นความจุเขื่อน
สิงหาคมฝนหนักอีกระลอกหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะไปตรวจสอบที่แก่งกระจานอีกจุดหนึ่งที่เราต้องดูก็คือที่น่านนั่นเองนะคะ ใช่ครับ
ที่น่านเนี่ยแม่น้ำน่านในเขตเทศบาล

แต่ว่าที่อำเภอบ่อเกลือ ตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนค่ะคุณสืบสกุล
เพราะว่าชาวบ้าน ห้าพัน กว่าคนเขาสัญจรไม่ได้เลย
เนื่องจากว่าถนนทางสัญจรมันเกิดดินสไลด์นั่นเอง
เราไปตรวจสอบสถานการณ์สดล่าสุดกันเช้านี้นะคะ
กับผู้สื่อข่าวของเราคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม รายงานจากอำเภอเมืองน่านค่ะ เชิญค่ะ ครับ เชิญครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับที่บริเวณเทศบาลเมืองน่านนั้นนะครับในช่วงเช้านี้ก็พบว่าสถานการณ์นั้นได้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับโดยด้านหลังของผมนะครับเมื่อวานนี้ที่ผมได้มา
รายงานข่าวนั้นก็จะมีระดับน้ำประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร แต่ว่าในช่วงเช้านี้นะครับพบว่าระดับน้ำนั้นได้ลดลงจนเข้าสู่สภาวะปกติ แล้วก็มีการทำความสะอาดบ้านเรือนรวมไปถึงถนนหนทางเพื่อ

จะมาขายของกันนะฮะ
เรียกได้ว่าเป็นไปอย่างความเป็นเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะครับ
เนื่องจากว่าทางเทศบาลนั้นได้มีการร่วมไม้ร่วมมือกับชาวบ้าน

เข้ามาช่วยกันในการทำความสะอาด
ทั้งทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาตินะครับ
แล้วก็ชาวบ้านนั้นได้ร่วมมือกันทำความสะอาด

แล้วก็บรรยากาศนี้นะครับก็จะเห็นว่าประชาชนนั้น
ก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันตามปกตินะครับ
แล้วก็ทางด้านนี้ครับจะเป็นของฝั่งทางตลาดนะครับ
ที่เมื่อวานมีน้ำท่วมขังอยู่ประมาณสามสิบเซนติเมตร

ระดับน้ำนั้นได้ลดลงเข้าสู่สภาวะปกติเช่นเดียวกัน
แล้วก็ประชาชนพ่อค้าแม่ค้านั้น
ก็มาขายของกันตามปกติครับ
ขณะที่บริเวณอำเภอเวียงสานะครับ

พบว่าในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งบ้านป่าคา
หมู่ที่ห้าบ้านท่าดอนชัยนะครับ
แล้วก็หมู่ที่หกนั้นได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม

ท่วมขังบริเวณสวนผลไม้ประมาณสามร้อยไร่

ที่กำลังจะเก็บออกสู่ตลาดทำให้ได้รับความเสียหาย
ด้านนายสุพศมูลทินายกอบตนาเหลืองนะครับก็ได้กล่าวว่า
เบื้องต้นชาวบ้านได้รับผลกระทบอย่างหนัก

อำเภอเวียงสากำลังจะเริ่มเก็บลำไยขาย
แต่ได้เกิดน้ำท่วมขังในสวนลำไย
ทำให้ลำไยนั้นเริ่มเน่าเสีย
จึงไม่สามารถที่จะเก็บขายได้นะครับ

มีพื้นที่ประสบภัยประมาณ

มีประมาณ สี่ร้อยสี่สิบแปด คน

บ้านป่าศักดิ์นะครับมีประชาชนได้รับความเดือดร้อน

ประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ คน

แขวงการทางน่านที่สองนะครับ

ตามที่มีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดน่าน
ทำให้เกิดดินสไลด์ปิดผิวจราจร

ทางหลวงน่านที่สองจำนวนหลายเส้นทางนะครับคือทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
เกลือเฉลิมพระเกียรติ ที่บ้านง้อมเป่านะครับ
ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านดินสไลด์ปิดผิวทางการจราจรผ่านไม่ได้
หมวดทางหลวงเฉลิมพระเกียรติกำลังดำเนินการเครื่องจักรเข้าแก้ เข้าแก้ไขนะครับ
เพื่อเปิดการจราจรอยู่นะครับแล้วก็ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ
น่านท่าวังผาปัวเชียงกลางทุ่งช้างเฉลิมพระเกียรติรถยนต์ไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ
แล้วก็ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองห้าหกปัวอุทยานแห่งชาติ ภูคาบ่อเกลือบางแห่งนะครับ
รถสามารถผ่านได้หนึ่งช่องทางจราจรขอให้ผู้ใช้ทางโปรดระมัดระวัง
เพราะมีไหลทางซุดและดินสไลด์เป็นบางแห่งนะครับ แล้วก็บริเวณทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปด
ท่าวังผาสองแควเชียงคำนะครับรถผ่านได้ขอให้ผู้ใช้เส้นทางโปรดระมัดระวัง
เพราะมีไหลทางซุดแล้วก็เกิดดินสไลด์นะครับ ซึ่งประชาชนนั้นที่จะสัญจรไปในเส้นทางดังกล่าวนั้นนะครับ
ก็สามารถที่จะสอบถามไปได้ทางสายด่วนกรมทางหลวงที่หมายเลข หนึ่งห้าแปดหก ครับ
เพื่อสอบถามเส้นทางในเบื้องต้นในการสัญจรครับ
และนี่นะครับก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นขณะนี้ที่ในเขตเทศบาลเมืองน่านนะครับ
แล้วก็ในช่วงต่อไปหรือว่าในช่วงบ่ายนี้ผมก็จะมีโอกาสได้ไปที่อำเภอบ่อเกลือนะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอีกแห่งหนึ่งเนื่องจากพบว่ามีดินสไลด์ผิดเส้นทางจราจร
ทำให้ประชาชนในพื้นที่นั้นประมาณ ห้าพัน คนไม่สามารถสัญจรออกไปไหนได้นะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเทศบาลเมืองน่านครับ

แต่ว่าเห็นสภาพแล้วเนี่ยคือแตกต่างจากเมื่อวาน
จากเมื่อวานที่เห็นอยู่ก็คือตลาดตั้งจิตนุสรนะครับ
ถนนที่เมื่อวานยังเป็นโครนอยู่เลย
ก็จนสะอาดสะอ้านแม่ค้าพ่อค้าก็สามารถเปิดแผงขายได้นะครับ